มาพูดถึงเพลงดังอย่างทรงอย่างแบดกันบ้างดีกว่า

ถูกลามไปถึงวงการพระพุทธศาสนา

คือมันมีข้อสอบข้อสอบหนึ่งวิชาพระพุทธศาสนาที่พูดถึงเพลงทรงอย่างแบดเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะลองทำข้อสอบนี้ไปพร้อมกัน

เอ้าดูเรื่องราวของต้นเรื่องก่อนนะคะ
เฟซบุ๊คเครือข่ายเยาวชนสนองคุณแผ่นดินเนี่ย
เผยแพร่ข้อสอบวิชาพระพุทธศาสนาของนักเรียนค่ะ
โดยเนื้อความก็คือให้พิจารณาข้อความเนื้อเพลง

ข้อที่สามสิบเอ็ดค่ะข้อที่สามสิบเอ็ดเขาถามเอาไว้นะคะ
ถามเอาไว้เกี่ยวกับเนื้อเพลงนี่แหละท่อนนี้เลย
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
อย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
โถพ่อหนุ่มแบดบอยแบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกื้ดบ่อย
เนี่ยค่ะท่อนดังท่อนฮิตนี่แหละมีคำถามสองข้อ
ไปดูข้อแรกข้อที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ข้อที่สามสิบเอ็ดถามว่าจากบทเพลงดังกล่าว

ทุกข์หมายถึงการมีอยู่ของทุกข์

ช้อยข้อแรกคือเธอไม่อิน

ดิฉันว่าแซดอย่างบ่อยไหม

ผมตอบมีถูกทุกข้อไหม

คุณเดาก็ได้เอาเดาเหมือนเดา ข้อสอบอะ ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ คุณยากนะเนี่ยเอาดีๆยากนะเนี่ย

คุณไม่รู้คุณได้ศูนย์ไปข้อนี้ผ่าน งั้น ได้ศูนย์แล้วกัน
แล้ว ข้ามไปข้อต่อไปนะคุณชนะติดรอติดเอฟผมติดหมดอะ
คุณดูข้อต่อไปก่อนเผื่อคุณตอบได้ ได้

จากข้อความที่ขีดเส้นใต้ก็คือ
ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย

นักเรียนจะใช้หลักธรรมในข้อใดแก้ปัญหาตามบทเพลงดังกล่าว

ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย

วิหารสี่เออมั่นใจนะ มั่นใจ

พรมวิหารสี่มีอะไรบ้าง

คือฉันทะวิริยะอุตสาหวิมังสา
พรมวิสารขานสี่เนี่ยเราอาจจะคุ้นเหมือน

เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนเอง

และเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตัดสรู้จริง

สมบัติในเรื่องของแบบความเพียบพร้อม

หลายอย่างเหมือนกันบางอย่างดิฉันก็ลืมไปแล้ว ไม่ไม่
ทีนี้พอมีการเผยแพร่ภาพนี้ไป

เราลองมาดูความเห็นนี้นะคะ
ความเห็นของคนคนนี้บอกว่า

ตรงกับตามหลักธรรมก็คือทุกข์

อันนี้อันนี้เป็นคอมเมนต์ชาวเน็ต

แต่แต่เดี๋ยวก่อนวิเคราะห์กันไป

เพราะมันเป็นความทุกข์เหมือนกันที่เธอน่ะ

เพราะมันเป็นผลกระทำที่เกิดจากความทุกข์แล้ว

มันก็คือเกิดจากความเศร้าของตัวเองไง
ข้อต่อเอาสองทรงอย่างแบด

ขณะเดียวกันผู้ชายแบดบอยก็ทำให้คนแซดได้

ไม่ ดิฉันว่าแซด มัน คือความความเศร้ามันต้องมีวิเคราะห์ มันต้องแบบมีที่สุด
เออมันต้องมีที่สุดนะคะ

แต่ยังไม่เฉลยแต่มันเป็นความคิดของชาวเน็ต
อีกข้อหนึ่งข้อสามสิบสี่ตอบข้อไหน

ชาวเน็ตบอกตอบข้อสี่เหมือนน้องใบตองว่า
เออนะคะตอบข้อสี่บนพรมวิหารสี่นะคะ
เพราะอะไรคะตรงกับหลักเมตตา

ก็คือพลอยยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีมีความสุข
หัดไปเรียนพุทธศาสนาหัดเข้าถึงธรรมะ

ไปอินเดียมาสดใหม่ร้อน

ดิฉันกลับมาหาบาปกับคุณนี่แหละ

แต่อย่างนี้ละกันอย่าเพิ่งไปดรามงดราม่า

ถามว่ามันยากไหมก็มีความยากอยู่ที่ต้องคิดวิเคราะห์ด้วย
เคราะห์คือเราต้องเข้าใจหลักธรรมอย่างแท้จริง
แล้วเราก็ต้องมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง
วิเคราะห์จากเพลงวิเคราะห์จากเหตุการณ์ต่าง

ก็จะทำให้เรามีสตินะทำให้เราคิดได้

แต่ผมอยากเห็นบรรยากาศในการทำข้อสอบนะ

ใช่ไหมพออ่านไปเจอไอ้ข้อนี้แล้วโอ้โห

รู้นะอย่างเงี้ยคุณเข้า
ใช่ไหมว่าจะเอ๊ะอันไหน

คุณครูมาเฉลยหน่อยได้ไหม
อยากรู้คำตอบอะ แต่ดิฉันว่าดิฉันตอบถูกอะนี่มันน่า ตั้งใจคือ ขิงตลอด
เรื่องของความทุกข์ใช่ไหมก็คือแซดอย่างบ่อย
ครูมาเฉลยหน่อย เชิญชวนคุณครูมาเฉลยให้หน่อยไม่งั้นเราเถียงกันไม่จบ ปล่อยให้คนที่

จบกันไปใครตอบอะไรยังไงร่วมส่งคอมเมนต์กันมาได้เนาะ